ข่าวดีของวงการฟุตบอลไทยกันก่อนนะครับ
เพราะว่าล่าสุดบริษัทไทยเบเรจจำกัดมหาชนนะครับ
ประกาศให้การสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในช่วงสิบปีนับจากนี้นะครับ
รวมมูลค่าแล้วสูงถึง หนึ่งพัน ล้านบาทเลยทีเดียว
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากรายงานครับ

ช้างสารต่อทุกความฝันฟุตบอลไทยเพื่อคนไทย
ด้วยความมุ่งหวังที่จะเห็นฟุตบอลไทยมั่นคงและยั่งยืน
นายถาปณะสิริวัฒนภักดี กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจ
จำกัดมหาชนกล่าวว่าที่ผ่านมาได้ให้การสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอล
และทีมชาติไทยมาโดยตลอดไม่ว่าผลงานจะเป็นเช่นไร
และช้างพร้อมเป็นผู้สนับสนุนวงการฟุตบอลไทยต่อไปในทุกระดับ
ในระยะเวลา สิบ ปี ปีละ หนึ่งร้อย ล้านบาท รวมทั้งสิ้นเป็นจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาท
เป็นความตั้งใจที่เราสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ
ซึ่งก็คงเป็นส่วนหนึ่งของทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ที่จะนำออกมาเป็นเม็ดเงินในการพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอล
ที่มองไปอีก สิบ ปีข้างหน้านะครับ

ถึงแม้กระทั่งรอบวาระในช่วง สี่ ปี

แล้วก็ได้ความชัดเจนจากทางเครื่องดื่มตราช้างนะครับ
ที่จะให้การสนับสนุนเนี่ยยาวไปถึง สิบ ปี
จะดำเนินการในรูปแบบครบวงจรทั้งการพัฒนาวงการฟุตบอลที่ยั่งยืน
ตามพื้นที่ต่างทั่วประเทศรวมถึงการอบรมผู้ฝึกสอน
เพื่อสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพขึ้นมาเป็นรากฐานของทีมชาติไทย
ในการสร้างนักฟุตบอลไทยจนพัฒนาสู่ความสำเร็จมาโดยตลอด
และจะยังคงอยู่เคียงข้างฟุตบอลไทยเพื่อร่วมเดินทางสู่ความสำเร็จไปพร้อมกัน วีรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน